มาต่อเนื่องกันประเด็นเรื่องของพระธรรมชโยคุณผู้ชม

สิทธรรมชโยท้าให้จับแต่อย่าทำให้ตกใจ
ขู่คนเป็นแสนอะไรก็เกิดขึ้นได้
อันนี้เป็นโคศกออกมาพูดนะครับทางด้านของตำรวจบอกว่า
ให้เวลาพระธรรมชโยต้องติดต่อเข้ามอบตัวภายในวันที่สามสิบ
พฤศจิกายนนี้เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แต่ว่าด้านโฆษกศิษยานุสิตบอกว่า
พระธรรมชโยยังอยู่ที่วัดอาภาษณ์อยู่
ไม่ได้หลบหนีออกนอกประเทศนะครับ
ติดตามเรื่องนี้กันก็เป็นการออกมาให้สัมภาษณ์ของนายองค์อาจธรรมนิษฐาครับ
เป็นโคศกคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย

กลางวงคณะศิษยานุสิตนับหมื่นคน

กรณีที่อายการสูงสุดมีการสั่งฟ้อง
พระเทพยานมหาหมุณีหรือว่าพระธรรมชโย

ในข้อหาการฟอกเงินแล้วก็รับของโจร
ซึ่งเมื่อวานคุณองค์อาจก็มาออกรายการ

ก็พูดคุยกันออกรถออกชาติทีเดียวนะครับ

พระธรรมชโยเนี่ยยังอยู่ภายในวัดพระธรรมกายครับ

ไม่สามารถเดินทางออกไปรับทราบข้อกล่าวหาได้

เรื่องของการรับเช็คสากรครองจันทร์
ซึ่งก็ให้ข้อมูลไปหมดแล้วพร้อมกับทนายด้วยครับ
ท่านที่พยายามทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นด้วยว่าท่านต้องการอะไรนะครับ หรือท่านต้องการให้ผู้คนคิดว่าสถานที่แห่งนี้ หรือแม้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยเป็นบุ
คนที่ควรจะเข้ามาดำเนินการอย่างเด็ดขาด สร้างภาพและบรรยากาศเป็นอย่างนั้นหรือหรือไม่นะครับ ความเป็นจริงไม่ใช่เลย ท่านคือพระอาพาธที่พักรักษาอาการอยู่ภายในวัด ในวัย เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ ก็ขอย้ำตรงนี้ไว้เท่านี้ครับ
สื่อมวลชนถามท่านว่าถามผมบอกว่า

เป็นสิทธิของผู้ป่วยนะครับ
ที่จะเลือกวิธีการรักษา

ท่านคิดย้อนกลับไปในความรู้สึกว่า
ถ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อรูปนี้

และท่านก็ปรารถนาจะอยู่ที่บ้าน

ก็ต้องหาผู้ที่รักษา

ดูแลท่านในวัย เจ็ดสิบสอง ย่าง เจ็ดสิบสาม
ส่วนความคืบหน้าการติดตามจับกลุ่มตัว

รวมไปทั้งคดีร่วมกันฟอกเงินรับของโจรต่าง

เชื่อว่าพระธรรมชโยยังคงอยู่ภายในวัดพระธรรมกาย
แต่ยังไม่มีหลักฐานทางโลกยืนยัน
โดยได้สั่งการให้สืบสวนหาข้อมูล

เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีให้นำพระธรรมชโยเนี่ยเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนขีดเส้นตายเลยนะครับวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้เท่านั้นต้องให้พระธรรมชโยเข้าไปมอบตัว
พร้อมยอมรับว่ามีแนวโน้ม

จะเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาพระธรรมชโย

สามารถแจ้งข้อกล่าวหาที่ใดก็ได้ครับ

เพื่อไม่ให้ศาสนาเกิดความเสียหาย

ผิดกระบินบ้านกระบินเมืองตำรวจก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบนะฮะ
บังคับใช้กฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครเหนือกฎหมาย นะครับ
ก็อย่าให้ผิดกระบินบ้านกระบินเมืองแล้วกันฮะ

แต่ถ้าคุณจะมาวุ่นวายอย่างอื่นมาขวางการดำเนินการ
เราก็จำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายบ้านเมือง
ขณะเดียวกันรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยืนยันว่ายังไม่ได้รับการประสานจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ
โดยยืนยันว่าหากต้องนำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
ใช้ความนิ่มนวลเป็นหลักนะครับไม่ให้ศาสนานั้นเกิดความเสียหาย
ส่วนจะยังคงใช้แผนกบินห้าเก้าเข้าดำเนินการหรือไม่นั้น
ยังไม่สามารถตอบได้เพราะตำรวจเป็นเพียงผู้สนับสนุนด้านกำลัง
ไม่ใช่เจ้าของแผนนั่นเองครับ